ของเด็กนักเรียนเด็กวัยรุ่นที่มีปัญหากันแล้วก็ไล่ยิงกันเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
อันนี้คือวัยรุ่นสองกลุ่มคือย่านพัฒนาการกับย่านรามคำแหงสองกลุ่มนี้มีการท้าทายกันในโลกออนไลน์มาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ
แล้วปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ยกพวกตะลุมบอนกัน มีการไล่ยิงกัน มีการปาระเบิดปิงปองใส่กันด้วย มีคนเสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ
เนี่ยคือความเสียใจของพ่อกับแม่นะคะคือหัวใจสลายร้องไห้พอมาเห็นร่างของลูกชายอายุสิบห้าปีถูกวัยรุ่นคู่อริยิงเสียชีวิต ตรงกลางถนนแถวแถวซอยพัฒนาการห้าสิบสามค่ะเมื่อช่วงตีสองนะคะ ในที่เกิดเหตุตำรวจสน.ประเวศพบปลอกกระสุนปืนหกปลอกตกอยู่แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์สองคันคันแรกเป็นของผู้ตาย

ประสาวัยรุ่นที่มีกลุ่มเพื่อนๆซึ่งแม่ไม่เคยรู้ว่ากลุ่มลูกกลุ่มเพื่อนของลูกเนี่ย ไปมีเรื่องกับคู่อริเพราะว่าลูกชายเองก็เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดแล้วก็ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวค่ะ ครับ

ฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุในคลิปนี้นะคะ
กลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มากันหลายคันแล้วรวมตัวกันก็อยู่ระหว่างตรวจสอบว่ามีใครทำอะไรในคืนนั้นบ้างนะคะ
ส่วนสาเหตุ ก็มาจากการที่วัยรุ่นย่านพัฒนาการซึ่งมีผู้เสียชีวิตรวมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ
ไปมีปัญหามีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นซอยรามคำแหง หกสิบ มีปัญหากันมานานและท้าทายกันผ่านในออนไลน์อยู่บ่อยๆ
ที่ผ่านมากลุ่มเพื่อนของผู้ตายไปทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นย่านรามคำแหงถึงขั้นนอนโรงพยาบาล
ฝ่ายนั้นก็เลยยกพวกมาล้างแค้นเมื่อคืนนี้ก็ยกมาไล่ยิงแล้วก็ปาระเบิดกันอีกครั้ง
แล้วก็เนี่ยค่ะอย่างที่เราเห็นก็คือมีความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะเสียชีวิตค่ะ ครับ